แม้ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนแต่ว่านี่แหละค่ะ
คือสัญญาณเตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อน
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะตากพืชผลการเกษตรต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีมวลเย็นจากจีนเนี่ยแพลลงมาปกคลุมประเทศไทย
ขณะที่ตอนล่างเนี่ยจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไป
ขณะเดียวกันบริเวณประเทศไทยเนี่ยสะสมความร้อนมายาวนานนะคะจึงทำให้อากาศเนี่ยมันต่างกันมาก
เกิดเป็นพายุฤดูร้อนต้องระมัดระวังเรื่องของลมกระโชกแรงพายุลูกเห็บนะคะ
แล้วก็ฝนตกลงมามากมายดังนั้นแล้วค่ะเรามาเตรียมการกันดีกว่า
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยแต่ละภาคจะเจอสภาพอากาศอย่างไรกันบ้างนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนค่ะเกษตรกรควรตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง
ค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
แล้วก็ระมัดระวังจากฟ้าผ่าด้วยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือศัตรูพืชจำพวกหนอนและเชื้อรานะคะ
ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนนะคะ
เกษตรกรต้องตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง
งดตากพืชผลการเกษตรเร่งสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งระมัดระวังอันตรายจากศัตรูพืช
เกษตรกรนั้นไม่ควรที่จะให้น้ำฝนตกบนดินนะคะ
แล้วก็ให้ดินนั้นไหลลงบ่อป้องกันปลานอกน้ำนะคะ
วันพรุ่งนี้ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องเฝ้าจับตาดูว่า
ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนั้นจะเกิดขึ้นพื้นที่ใดบ้างนะคะ
ก็กลับมาติดตามพยากรอากาศรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่
วันนี้ไปเก็บมะพร้าวส่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวฝนจะตกจัดการไม่ทัน